งานกีฬาช่องสามเขาเนี่ยเพิ่งผ่านพ้นไปได้คู่จุ๊บกันกลางสนามอย่างณเดชน์กับยายาไปแล้ว

เห็นผู้ชายที่เดินดุ่มออกมาจากสนามฟุตบอลไหมคะ

ก็เลยออกมาเบรกขวางรถนั่นเองนะคะแต่

คู่ขวัญใจในจอมาริโอก็เลยต้องยอมให้ค่ะ
ส่วนคิมเบอร์รี่บอกว่าเอาจริงตกใจพี่

ความน่ารักมอบให้กับแฟนคลับกันไปก็แล้วกันนะคะ
ส่วนวันเกิดหนุ่มหมากที่ใกล้จะถึงเร็วนี้

ไม่ต้องตกใจเมื่อวานเป็นงานครบรอบบาร์บี้
เลยแต่งเป็นลุคนี้นะไปดูเลยค่ะ

สิบแปด

ไปอะเนาะ เขาก็อยาก

หมากเกิด สิบเก้า มีนาคมหมากอายุ ยี่สิบแปด เองนะ คิม ยี่สิบเจ็ด นะคะ